จะฆ่ากันตายก็เพราะที่จอดรถเนี่ย

โอ้ย เมื่อวานนี้คนก็แชร์กันเพียบเลยคุณผู้ชม ครับ

คลิปจากผู้ใช้เฟซบุ๊กเมคล้ายคลึงกัน
เยอะเลยนะฮะ กระจายกันไปทั่วเลยนะครับ ใช่ค่ะเอออย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยคือเป็นผู้ชายวัยกลาง
เขาอยู่ที่หอพัก เออแล้วมีเรื่องกันกับผู้ช เสื้อสีเหลือง
ที่เขาอยู่ที่บ้าน อ่าทีนี้มันเกิดอะไรขึ้นล่ะ เสื้อสีเทา
เพราะว่าคนที่อยู่ที่บ้านเนี่ยเขาเอารถไปจอดฝั่งหอพัก
แต่ตรงนั้นมันเป็นทางสาธารณะคุณ

ค่ะแล้วที่จอดไว้เนี่ยคือไม่ได้จอดแช่นะ

เพื่อที่จะเอารถมอเตอร์ไซค์เนี่ยออกจากบ้าน คนโพสต์เนี่ยคือผู้หญิงที่เข้าไปห้าม ก็คือเมย์คล้ายคลึงเนี่ยเป็น ค่ะ
คนไปห้าม ซึ่งผู้ชายเนี่ยเป็นญาติของเธอใช่ไหมมาห้ามบอกว่าเอออย่าทะเลาะกันรีบเอารถเข้าบ้านแล้วกัน นี่ฉันก็ไม่ได้
จะเอารถมาจอดขวางตรงหน้าอพาร์ทเมนต์
หรือหน้าที่หอพักของคุณของลุงเสื้อเหลืองเนี่ย
แต่ฉันแค่จะเอารถกระบะออกจากบ้านก่อน

เพื่อที่จะเอารถมอเตอร์ไซค์ในบ้านออกมา

และหลังจากนั้นฉันก็จะเอารถกระบะของฉันเนี่ย

คุณลุงไม่ฟังค่ะไม่ฟังเลย
แล้วก็บอกว่าเนี่ยจะมาแย่งที่จอดรถใช่ไหม
ทีนี้ทางด้านคุณเมย์คล้ายคลึงที่เขาโพสต์

ทุกครั้งเลยเวลาที่ลุงคนนี้เอารถมาจอด
ทำให้รถของที่บ้านเธอเข้าออกบ้านไม่ได้

ทีนี้อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อกี้เห็นตำรวจใช่ไหมคะ
คือเรื่องนี้คุยกันสองคนทะเลาะกันสองคนไม่จบ

ตำรวจมาถึงก็พยายามไกล่เกลี่ยค่ะ
ให้ทางคุณลุงฝั่งที่อยู่หอพักเข้าใจว่า
เออแม้ว่าจะจอดหน้าหอพัก
แต่ต้องเว้นให้คนที่เขาอยู่ที่บ้าน
ฝั่งตรงข้ามเข้าบ้านได้ด้วยนะ
ถ้าเกิดว่าไม่นั้นเนี่ยก็ถือว่ากีดขวางหน้าบ้าน
ทีนี้ทางด้านคุณลุงเขาก็รับปากไง

คือคืออะไรเอารถมาจอดขวางอีกค่ะ
ทีนี้ทางคุณเมย์คล้ายคลึงคนที่โพสต์เนี่ย
เขาก็บอกว่าไม่เอาละเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยนะ
ถ้ามีการมาจอดขวางแบบนี้อีก

จะเรียกตำรวจให้มาลากรถไปเลย

ดีกว่าไปทะเลาะกันเองเดี๋ยวเกิดมีอาวงอาวุธอีกเนอะ

บอกว่าบ้านฉันก็มีที่จอดในร่มในหลังคา
ฉันจะเอารถไปจอดทำไมให้ร้อนตรงนั้น
ไม่ได้ตั้งใจจะไปจอดขวางใครเลยอะไรอย่างนี้นะฮะ